เตือนภัยเรื่องอุบัติเหตุกับการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะคะ
เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิด
มีผู้ชายวัยยี่สิบเก้าปีคนนึงขับรถมาดีค่ะ
อยู่รถเนี่ยเกิดเสียหลักไปพุ่งชนกับเกาะกลาง
แล้วก็เสียหลักรอบสองพุ่งเข้าไปชนโชว์รูม

คนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดร่างของนายเอกมันเชื้อไทยวัยยี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตในสภาพลำตัวอาจติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถเก๋ง

กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดทางเนี่ยตัดตัวรถออกมา
เพื่อจะนำร่างออกมาอย่างทุลักทุเลนะคะ
นายเอกมันเนี่ยขับรถเสียหลักพุ่งชนกับเกาะกลาง
หลังจากนั้นก็เหินไปชนกับโชว์รูมรถแห่งหนึ่งบริเวณถนนสิรินทรค่ะ
ทำให้รถเก๋งแล้วก็รถกระบะใหม่ป้ายแดงในโชว์รูมเสียหาย
นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะเนี่ยเขาขับมาแบบนี้
เสียหลักก่อนเสียหลักไปทางขวาชนกับเกาะกลาง
แล้วก็เสียหลักกลับมาทางซ้ายคราวนี้พุ่งเข้าชนโชว์รูม
ชนรถที่จอดอยู่แล้วก็พุ่งไปอัดก๊อปปี้กับกำแพงแบบนี้
ก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตติดคาอยู่หน้าคอนโซลรถเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ
เมื่อวานนี้เอง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่า
ช่วงประมาณสักเกือบตีสองเนี่ยเขาเข้าเวรอยู่หน้าโชว์รูม
ก็มีรถเก๋งสีบรอนเนี่ยเสียหลักแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เต็นต์บริการล้างรถ
รถกระบะสี่ประตูป้ายแดงที่จอดไว้ในโชว์รูมเนี่ยเสียหาย
ตอนนั้นจังหวะที่รถมาเนี่ยขับเร็วไหมคะขับยังไงบ้าง อันนี้
ไม่แน่ใจว่าเร็วหรือไม่เร็วแต่รู้ว่ามารถมาแรงมาก
คือมันมาแบบว่าไม่มีรอยเบรกเลยไม่มีเสียงเบรกเลย
พอเหินจากจุดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ชนนี่ก่อน

แล้วก็มาฟาดกับเสาเต็นต์ แล้วก็ไปฟาดกับกำแพงครับผม
คิดว่าไม่น่าจะมีแบบอุบัติเหตุอะไรจนทำให้เขาหักหลบมาในนี้ใช่ไหมน่าจะ

ซึ่งทางด้านของพ่อผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้อยู่กับลูกเพราะว่าเลิกรากับแม่ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายดื่มเหล้าหรือเปล่า
คือหลายคนก็มองว่าอาจจะเมาหรือเปล่าดูจากลักษณะของการเสียหลักเนี่ยนะคะ
ซึ่งรถเก๋งคันเกิดเหตุที่เขาขับเนี่ยเป็นรถมือสอง

ก็เดี๋ยวจะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายของโชว์รูมรถที่เกิดเหตุเนี่ย
คิดเป็นจำนวนเงินคร่าวๆก็หลายแสนบาทแล้ว ส่วนศพของลูกชายจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบูรณะราชวรวิหารนะคะ
ตำรวจสนบางพลัดบอกว่าเดี๋ยวต้องประสานทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้ง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดการณ์เอาไว้ว่าผู้ตายคงขับมาด้วยความเร็วอะค่ะถึงได้เกิดเสียหลักแบบนั้น
แต่เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดจากบริเวณใกล้เคียงแล้วก็ตรวจระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายเพื่อสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วย